หนุ่มเจ้าของคลิปคนนี้เขาก็ตั้งข้อสงสัยเหมือนกันว่า
ไอ้สิ่งที่เขาเห็นอยู่ในแหล่งน้ำเนี่ย
มันคือตัวอะไรคะ?
โอ้ ย โอ้ย โอ้ย
ตอนแรกก็แบบตัวเงินตัวทองป่ะสักพักหนึ่ง

มันเหมือนพี่ขอนลอยนี่แหละ

หรือว่ามันอาจจะไม่ใช่นะมันอาจจะเป็นสัตว์ที่หายากกว่านั้นไหม

ไอ้เจ้าตัวประหลาดในน้ำเนี่ย

ไปดูค่ะคุณไปดูใกล้เลยค่ะ

สิ่งที่มันน่าตกใจมากมันก็คือ ไอ้เจ้าสิ่งนี้มันคือ คือ

ไม่อยากรู้แล้ว อยากบอก
มันคือ มันคือกระสอบปุ๋ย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

โอ้ยมันจะอยู่ที่ไหนล่ะ

หนึ่ง สอง ห้า หก ห้า เออ สองห้าหกหนึ่งนะคะ

มันยาวอะ

ไม่ต้องไปคิดต่อว่ามันคืออะไรเนาะ